ลูกหลานจะได้ไปโรงเรียนแล้วนะครับ
พฤศจิกายนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มฉีดวัคซีนแล้ว
ให้นักเรียนที่ช่วงอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ฉีดไฟเซอร์ก่อนนะฮะ
ท่านบอกว่าตอนนี้นะมีนักเรียนแสดงความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนแล้ว
เนี่ยร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ถือว่าเยอะมากครับ นะฮะ ใช่ค่ะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
สร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีนเด็กปลอดภัยเรียนอุ่นใจ
ต้อนรับเปิดเทอมที่โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ครับ
ซึ่งยังมีโรงเรียนใน สิบสอง เขตสุขภาพนะครับ

ขณะที่นักเรียนก็ให้ความสนใจนะครับ
ยอมที่จะฉีดเนี่ยคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ทีเดียว
ท่านนายกย้ำว่าที่ฉีดวันนี้เนี่ยต้องการให้ทุกคนเนี่ยนะฮะคือปลอดภัยนะครับ
หมายคืออยากให้ทุกคนเนี่ยฉีดให้หมดนะครับ
ในอนาคตจะเอามาใช้ร่วมหรือไม่อยู่ระหว่างวิจัย
ถ้าเรียบร้อยก็อาจจะพิจารณาเอามาใช้ร่วมกัน
นายกรัฐมนตรีเดินไปพูดคุยกับผู้ปกครองนะครับ
พาลูกมาวันนี้เพื่อสร้างความมั่นใจ
ให้ผู้ปกครองบอกว่าไม่ต้องห่วง

วันนี้อยากเห็นทุกคนได้รับวัคซีนกันอย่างทั่วหน้านะครับ
และพร้อมที่จะไปโรงเรียนเปิดเทอมในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน
แล้วนายกยังบอกด้วยว่าวัคซีนไม่ต้องห่วงนะ
มียาวไปถึงปีหน้าแล้ว
เรื่องวัคซีนเนี่ยนะเราก็มีวัคซีนที่เพียงพอ
แต่คราวนี้ปัญหาว่าเราก็ต้องฉีดให้มันพอให้ทันกันนะ

เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนอกจากวัคซีนแล้ว

เข้าใจไหมฝากสื่อหน่อยแค่นี้
รัฐบาลก็จัดหาอย่างเพียงพอในขณะนี้
ล้านมั้ง ใช่ครับ มันจะมีอะไรเลื่อนสักหน่อย

เพราะวัคซีนในส่วนของรัฐเนี่ยเพียงพออยู่แล้ว

แต่ถ้ามันไม่ถ้าไม่ได้ฉีดทางรัฐก็ยินดีฉีดให้อยู่แล้วนี่
ผู้สื่อข่าวรายงานมานะครับคุณผู้ชมฮะ
บอกว่าตอนที่นายกเดินไปเยี่ยมเด็กเนี่ย

สงสัยคือเพิ่งเคยเห็นท่านนายกตัวเป็น
ทำหน้าตกใจประมาออกมา

ลุงเป็นคนน่ากลัวหรือเปล่า
ไม่น่ากลัวหรอกอย่ากลัวลุงเลย
คุยกับเด็กแล้วก็ต้องคุยกับผู้ปกครองนะฮะ
ผู้ปกครองก็บอกว่าสบายใจได้ในเรื่องวัคซีน

ส่วนใหญ่ตื่นเต้นครับแล้วเด็กยุคนี้ไม่ต้องห่วงเขา
เขาหาข้อมูลมาแล้วเขาบอกอยากฉีด
อยากฉีดเพราะว่าไม่ค่อยกังวลเรื่องผลข้างเคียง
อ่านข้อมูลมาแล้วนี่มาคุยกับเด็กนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยจะได้ไปเรียนไง
เพราะว่าเด็กพูดเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่าโอ้โหเรียนออนไลน์เนี่ยไม่รู้เรื่องซะเป็นส่วนใหญ่
อยากจะไปโรงเรียนตามปกติครับ
ก็กลัวนิดครับแล้วก็ตื่นเต้นนิดครับ
แม่ก็ ให้หนูเตรียมตัวมาดีค่ะ
อยากจะบอกว่า ถ้าสมมุติรอนานก็ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่ามันของดีด้วยครับอาจจะ
คือให้เตรียมตัวมาดีเลยครับ

ค่ะ นี่ก็เป็นที่กรุงเทพนะคะ

ก็เริ่มคึกคักฉีดวัคซีนกันเหมือนกันคุณผู้ชม

อันนี้คือเขาฉีดไปพร้อมกับกรุงเทพเลย
ใช่เนี่ยเป็นบรรยากาศเดี๋ยวเราจะค่อยทยอยดู
พยาวเนี่ยเขาฉีดกันที่ศาลาประชาคมวันแรกเหมือนกันคุณณัฐพงศ์

โรงเรียนพะเยาพิทยาคมเนี่ยเด็กๆมารอฉีดวัคซีนวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คนนะคะ
จากยอดที่ประสงค์จะฉีดของจังหวัดพยาว
ตอนนี้มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย คนนะคะ
บุรีรำค่ะบุรีรำก็มีเด็กนักเรียนทยอยเดินทางเข้าคิว
รอฉีดวัคซีนคึกคักเลยนะคะ
ทั้งจังหวัดนักเรียนประสงค์ฉีดวัคซีนไม่ต่ำกว่า แปดหมื่น คน ส่วนใหญ่ก็ตื่นเต้นที่จะได้ฉีดไฟเซอร์นะคะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์
อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าจะมีการฉีดไฟเซอร์ให้นักเรียนชายหนึ่งเข็มก่อน
แล้วประเมินความเสี่ยงจากนั้นสองอาทิตย์ก็ประเมินอีกทีนึงว่าจะต้องฉีดเข็มสองหรือเปล่า
เพราะจากที่ได้มีการฉีดวันนี้ก็จะติดตามอาการหลังฉีดวัคซีน
ซึ่งส่วนใหญ่จะแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกเหนื่อยแล้วก็จะเจอในเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิง
แต่ว่ามันจะหายได้เองนะคะทีนี้ดูเรื่องประสิทธิภาพความปลอดภัย
เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าฉีดนั้นมีประโยชน์มากกว่า
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแนวนโยบายว่าจะเร่งฉีดวัคซีนในเด็กนักเรียนแล้วก็ติดตามอาการไม่พึงประสงค์นะคะ
ส่วนเด็กนักเรียนหญิงผลวิจัยชี้ชัดว่าปลอดภัย
เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะคะให้เด็กนักเรียนหญิงอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปให้ฉีดได้ สอง เข็ม
ส่วนเด็กชายฉีดหนึ่งเข็มไปก่อน
หลังจากนั้นสองอาทิตย์ก็อีกครั้งหนึ่งว่าจะฉีดเข็มสองให้ต่อหรือเปล่าค่ะ
ครับ ถ้าฉีดสองเข็มเนี่ยประสิทธิภาพดีกว่า แต่ผลข้างเคียงก็มากกว่า อันนี้ก็ขึ้นกับการชั่งระหว่างผลดีกับผล

นะครับว่าส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าผมดีมากกว่า
แต่ก็ตามครับผลเสียหรือผลข้างเคียงเนี่ย